คนพวกนี้ออกไปไกลแต่ขอให้ลอยเงินที่จ่ายไว้คืนกลับมาก่อนด้วยนะ
คู่บ่าวสาวหวิดงานวิวาล่มค่ะ
เพราะว่าติดต่อจ้างวานออร์แกไนเซอร์อย่างดี
ถึงวันงานคุณหายจ้อย
คือคือล่มเลยแหละเพราะว่าจัดไม่ได้
ใช่โอ้โหแล้วนี่ไม่ใช่แค่มีคู่เดียวนะคะ
แต่รายที่เป็นเจ้าของเรื่องนี่คุณ

นี่เจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงนะคะ
นางสาววิริยาปัญญาจักรกับสิบตำรวจโทพงศวรรค์สินทิติยานนท์

เขาเล่าให้ฟังว่าเขาจัดงานแต่งงานเนี่ยเก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ

ชื่อผู้ดูแลชื่อว่าเก่งจำ ไว้ให้ดีสงสัยจะเก่งแต่พิมพ์แต่ไม่เก่งจริงสักอย่าง อืม
วันก่อนถึงงานหนึ่งวันคือแปดพฤศจิกายนก็ยังพูดคุยถึงรายละเอียดกันอยู่เลยนะ
ตกลงเดี๋ยวดอกไม้อย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้น
พฤศจิกายนคุยกันเรียบร้อยผ่านไป
เช้าวันแต่งงานเก้าพฤศจิกายน ไม่มีใครมาเลย
ซบุ๊คของร้านก็ไม่มีเสียงตอบกลับ สองคนรู้เลยว่าโดนเบี้ยวงานแน่นอน คุณรู้ไหมเขาทำยังไง

สองสามีภรรยาป้ายแดงทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวต้องมาจัดงานแต่งงานกันเองค่ะ

ทำเองตกแต่งสถานที่เองจัดเองรันทุกอย่างเอง

พื่อให้เขาได้แต่งงานกันในวันนั้นนะคุณไปฟังเสียงเขากัน
ตอนนั้นคือใจเสียมากแต่แบบแค่เวลาร้องไห้ยังไม่มีคือเครียดมาก
ก็เลยแบบ หาดูในเฟซว่าที่ไหนจะจัดงานได้บ้างก็เลยยังดีที่โชคดีที่ไป
แต่ต้องไปเสียเวลาไปเช่าของเพิ่มขอเพื่อนมาช่วยก็มีแต่คนสงสาร
ว่างานมันจะเริ่มในอีกไม่กี่ชั่วโมงนี้แล้ว ก็ไปยืมของไปเช่าของเพิ่มเสียอีกประมาณ ห้าพัน กว่าบาท
แล้วก็จ้างคนที่รู้จักกับแฟนเขามาช่วยจัดดอกคือทุกคนช่วยกันช่วยคนละไม้คนละมือ
ประมาณเกือบสามหมื่นนะคะคือมันมันเสียเวลาเนาะแล้วก็แต่สุดท้ายเนี่ย โอเคงานมันก็ผ่านไปได้ด้วยดี
ด้วยความร่วมมือของทุกคนโดยที่แขกส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่รู้ว่าจริงแล้วเมื่อวานเนี่ย

สุดยอดสุดยอดสุดท้ายเขาก็ได้แต่งงาน
แก้ปัญหาแต่มันก็เสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาเสียทั้งความรู้สึก
ก่อนนั้นเนี่ยเขาก็บอกนะว่าอุ้ยเก้าพฤศจิกายนเนี่ยวันมงคลเลย
งานคุณในความเป็นจริงทำไม่ได้นะ ไม่มีทางที่คุณจะทำทัน
เว้นคุณจะมีพนักงานทีมงานประมาณสักสองสามร้อยคนอะ
ไม่ต้องเป็นห่วงรับรองจัดงานให้เรียบร้อยได้แน่นอน
โอ้โหเรียบร้อยสิคะคุณหายเกลี้ยงหายจ้อยไม่เหลือเลย
ตำรวจโทพงศวรรค์นะคะบอกว่าตอนนี้เขาไปรวบรวมมาได้เนี่ย
ผู้เสียหายกว่า สิบห้า ราย รวบรวมหลักฐานอยู่เดี๋ยวคุณโดนแจ้งความดำเนินคดีแน่นอนค่ะ
ไปเมื่อวานนี้ร้านอยู่ย่านสันติธรรมที่ตำบลช้างเผือก
ไปถึงร้านเนี่ยค่ะเงียบกริบคนไปไหนหมดอะ
ไม่มีคนอยู่แต่เปิดไฟในร้านไว้นะเปิดไฟในร้านไว้บางส่วนนะ
พอลองโทรไปที่เบอร์ที่ติดอยู่ก็ไม่มีคนรับ
ไม่เป็นไรตำรวจหาตัวคุณได้แน่นอนหาไม่ยากหนีให้ดีก็แล้วกัน
มาหากินกับความรักของคนอื่นเขาแบบนี้นะ นะครับ แย่มาก